แต่ว่าอีกมุมหนึ่งในอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เห็นต่าง
โดยเฉพาะเรื่องของการปฏิรูปสถาบัน
ก็เลยมีผู้ที่ออกมารวมตัวกันเพื่อแสดงพลังปกป้องสถาบันกันอยู่หลายที่นะครับทุกผู้ชม
ไล่ไปดูนะฮะอย่างที่จังหวัดยะลานะครับวันนี้เมื่อเวลา
นาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยวันนี้มีประชาชนนะครับที่มารวมตัวกันนะครับ
ที่สวนขวัญเมืองเทศบาล สวนขวัญเมืองนะครับ
เทศบาลนครยะลานะครับมีกลุ่มประชาชนหลายกลุ่มนะฮะ
ที่มารวมตัวกันนะครับเขาบอกว่า
คือถ้าคุณจะเรียกร้องเรื่องพลเอกประยุทธ์ลาออกนะฮะ
เรื่องร่างรัฐธรรมนูลใหม่ก็ไม่เป็นไร
แต่ปฏิรูปสถาบันอันนี้ยอมไม่ได้
ก็เลยต้องออกมาปกป้องสถาบันนะครับ
นี่นะฮะนี่ที่ยาลานะครับสวนขวัญเมืองเทศบาลนครยาลานะครับ
มีกลุ่มประชาชนหลายกลุ่มกลุ่มไทยภักดียะลาด้วยนะฮะ
ชมรมคนรักในหลวงประชาชนทั่วไปที่มีความจงรักภักดี
ใส่เสื้อสีเหลืองถือทงชาติไทยนะครับ
แล้วก็ทงตราสัญลักษณ์พร้อมด้วยป้ายกระดาษข้อความนะครับ
แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบัน
แล้วก็มารวมตัวกันที่สวนขวัญเมืองแสดงจุดยืนปกป้องสถาบันนะครับ
หลังจากรวมตัวกันแล้วก็เดินขบวนนะครับ
เคลื่อนขบวนเดินรอบเมืองยาลา แล้วก็วนมาสิ้นสุดที่เดิมนะครับ
พร้อมกับร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณร่วมกันร้องเพลงชาติ
เพลงสรรเสริญพระบารมีจากนั้นก็แยกย้ายนะฮะ
วันนี้ก็มีฝนตกลงมาด้วยนะครับ ค่ะ
ก็สวมใส่เสื้อกันฝนกันนะครับ
มีคารวาลรถจักรยานยนต์ก็มานะครับ
เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะว่าผู้ที่มาร่วมแสดงพลังปกป้องสถาบันที่ยะลาในครั้งนี้เนี่ย
เขามีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง มาด้วยใจครับด้วยใจของเราเมื่อรู้ว่าสถาบันของ
พระมหากษัตริย์ถูกจาบจ้วงถูกกลุ่มบุคคลไม่หวังดีเข้าไปจาบจ้วงพวกเราก็รวมตัวกันมา เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนไทยมีความซื่อสัตย์มีความจงรักภัก
สถาบันพระมหากษัตริย์ สำหรับตัวผมนะครับ
ก็เดิมก็เคยเป็นข้าราชการของกรมประชาสัมพันธ์ตามเสด็จ
พระองค์ท่านสมัยรุ่นเกล้ารอเก้าแปรพระสารอยู่ที่พระตำหนักทักษิณราชนิเวศนะครับ

ก็ได้เห็นครับว่าพระองค์ได้ทุ่มเทเพื่อ ปวงประสบนิกรมาตลอด
ไม่เคยเห็นความสุขสบายของพระองค์เลย
ทีนี้เมื่อมีกลุ่มที่จะมาจับช่วงสถาบันพวกเรายอมยอมไม่ได้ครับ

ประชาชนที่จังหวัดยาลาที่มาร่วม
ปกป้องสถาบันบอกว่าการแสดงพลังและแสดงจุดยืนในการร่วมกันปกป้องสถาบัน
เนื่องจากมีกลุ่มบุคคลที่ออกมาต่อต้านแสดงความคิดเห็นไม่เหมาะสมต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ซึ่งเป็นที่เคารพรักต่อประสบกรณิกรไทยนะครับ

นี่ฮะนี่คือภาพที่จังหวัดยาลานะครับ ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูต่อเลยนะคะที่ลพบุรีนะคะที่ลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายมหาราช
ในวงเวียนเทพสตรีอำเภอเมือง
ประชาชนชาวลบบุรีนะคะก็ใส่เสื้อสีเหลืองถือทงชาติไทย
และพระบรมชายลักษณ์ในหลวงราชการที่สิบ
ถือป้ายข้อความแสดงพลังปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
กิจกรรมนี้นะคะก็มีการร่วมการร้องเพลงชาติ
เพลงสรรเสริมพระบารมีเพลงปลุกใจ
จากนั้นแก่นนำก็ได้ประกาศเจตนารมณ์
ว่าพวกเราจะรักไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
แล้วก็มีการกล่าวคำปฏิญาณร่วมกันด้วยนะคะ
ทุกคนก็ร่วมกันชูพระบรมชายลักษณ์ขึ้นเหนือศีรษะ
การชุมนุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
มีตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบมาดูแลความเรียบร้อยอย่างใกล้ชิดนะคะ

ขณะเดียวกันนะครับที่ ที่สงขลานะครับที่สะเดานะครับ
คุณผู้ชมครับ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามีประชาชนในพื้นที่อำเภอสะเดานะครับ
มากันจากสิบตำบลนะครับนำโดยประธานชมรมกำนันอำเภอสะดาว
มีนายอำเภอสะดาวกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ตัวแทนองค์กรปกป้องสถาบันอำเภอสะเดา
วันนี้มารวมตัวกันนะฮะแล้วก็มีการขึ้นกล่าวปราศัยนะครับ
ให้กับผู้มาร่วมกิจกรรมแสดงพลังปกป้องสถาบันนะครับ
เป็นการแสดงจุดยืนว่าประชาชนในอำเภอสะดาว
กังวลใจกับการแสดงออกของกลุ่มที่ออกมาจาบจ้วงสถาบันหลักของชาติ
แล้วทางตัวแทนองค์กรปกป้องสถาบันที่สะเดาที่สงขลาเนี่ย
ก็ได้ยื่นหนังสือปิดผนึกไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรี ผ่านทาง นายอำเภอสะเดานะฮะ
โดยการเรียกร้องให้นายกเนี่ยใช้กฎหมายดำเนินการกับผู้ที่ก้าวล่วงจาบจ้วงสถาบันอย่างเคร่งครัดนะครับ
หลังจากนั้นก็ร่วมกันร้องเพลงชาติไทยเพลงสรรเสริญพระบรมี
บวกบางคนนี่ ที่ไปติดตามทำข่าวดูนะครับ
ที่ผู้สื่อข่าวรายงานมา บอกว่าทุกคนก็ถึงขั้นหลั่งน้ำตาก็มีนะฮะ
เพราะว่าการออกมาแสดงพลังในวันนี้เนี่ย
ทุกคนบอกว่าก็ต้องการแสดงให้เห็นว่าต้องปกป้องสถาบัน

ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสนะคะก็มีประชาชนสวมใส่เสื้อสีเหลือง
เดินขบวนแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ปกป้องเทิดทูลสถาบันพระมหากษัตริย์
กิจกรรมเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ
หน้าสนามกีฬาเทศบาลเมืองนราธิวาส
มีประชาชนนักเรียนนักศึกษาจาก สิบสาม อำเภอของจังหวัดนราธิวาสนะคะ
ใส่เสื้อเหลืองชูทงชาติทงสัญลักษณ์
และพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าและในหลวงรัชกาลที่สิบ
เพื่อแสดงจุดยืนว่าจะร่วมการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
มีป้ายข้อความว่าเพราะมีกษัตริย์กรอบกู้แผ่นดินไว้

ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ชาวนราธิวาสนะคะ
แล้วก็บอกว่าพวกเราอาจจะไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่เรื่องเดียวที่จะไม่ทำก็คือเรื่องของการเนรคุณแผ่นดินนะคะ
ก็บอกว่าไม่อยากให้มีการจับจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
ก็มีการเดินขบวนกันท่ามกลางสายฝนนะคะ
ขบวนเริ่มจากสนามกีฬาเทศบาลเมืองนราธิวาส
ถนนสุริยประดิษฐ์ตำบลบางนาค
ไปจนถึงวงเวียนนกสันติภาพระยะทางห้ากิโลเมตร
ระหว่างเดินก็พร้อมใจกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญตลอดทาง
ส่วนอีกมุมที่นราธิวาสนะคะช่วงสี่โมงเย็น
มีกลุ่มมวลชนนักเรียนนักศึกษาประชาชน
นามคณะราษฎรรวมพลคนนราธิวาส
โดยเครือข่ายนักศึกษานักกิจกรรมมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์
รวมตัวกันที่วงเวียนนกสันติภาพเขตเทศบาลเมืองนราธิวาส
มีป้ายข้อความเขียนโจมตีรัฐบาลนะคะ
ไม่ได้มีการกล่าวล่วงสถาบันแต่อย่างใด
มีการตะโกนเปล่งเสียงเราไม่เอาผลิตการ
แล้วก็มีการสลับสับเปลี่ยนการขึ้นเวทีปราศัยคนละสิบนาที
ข้อเรียกร้องสามข้อนะคะ
ให้ร่างรัฐธรรมนุนใหม่
ให้พลเอกประยุทธ์ออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี

ระหว่างการชุมนุมนะคะก็มีการร้องเพลง
ขับไล่พลเอกประยุทธ์เป็นระยะระยะนะคะ
แต่การชุมนุมก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ที่นราธิวาสก็มีการชุมนุมในสองลักษณะแบบนี้ค่ะครับ
ที่นครศรีธรรมราชนะครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ที่สวนหลวงรัชกาลที่ห้าตะมนต์ปากแพรกอำเภอทุ่งสงศ์นะครับ
มีประชาชนในอำเภอทุ่งสงศ์นะฮะแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
รวมพลังกันปกป้องสถาบันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เดินทางกันมานะฮะแล้วก็ออกเดินนะครับเพื่อแสดงพลังกันนะครับ
นำภาพพระบรมชายลักษณ์ทงชาติมาแสดงความจงรักภักดีนะครับ
เคลื่อนขบวนไปตามถนนชนปรีดาในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงศ์นะครับ
หลังจากนั้นก็ร่วมกันร้องเพลงชาติไทยเพลงสรรเสริญพระบรมีนะครับ
แล้วก็เปล่งเสียงทรงพระเจริญนะครับนี่ฮะนี่คือพื้นที่ที่
บริเวณสวนหลวงรัชกาลที่ห้าที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชนะครับ
หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วก็แยกย้ายกันไป ส่วนที่ระยองนะคะ
ช่วงหกโมงเย็นค่ะที่ศาลากลางจังหวัดระยองชาวจังหวัดระยอง
นามกลุ่มประชาชนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มารวมตัวกันแสดงพลังปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
พร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองชูพระบรมชายลักษณ์ทงชาติไทย
เชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดระยองมาร่วมกันต่อต้านขบวนการที่ได้มีการจับจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์
ประธานลูกเสือ นายอติเทพจริยเวชวัฒนาเป็นคนนำกล่าวปฏิญาณปกป้องสถาบัน
ร้องเพลงชาติไทยเพลงสรรเสริมพระบารมีและเปล่งเสียงทรงพระเจริญค่ะ
ไปดูที่ปฐุมธานีนะครับ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับทุกผู้ชมครับ
ลานอเนกประสงค์สวนเทพปฐุมหน้าศาลากลางจังหวัดหลังเก่านะครับ
มีกลุ่มประชาชนมารวมตัวกันนะครับ เป็นกลุ่มคนมีชาติศาสตร์กษัตริย์ปทุมธานี
พร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองนะครับมาแสดงพลังปกป้องสถาบันนะครับ
ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยได้เดินชูผืนทงชาติไทยที่มีความยาวห้าสิบเมตรนะฮะ
เดินผ่านสถานที่ราชการหลายแห่ง ทั้งที่ว่าการอำเภอเมืองปฐุมนะครับนี่ฮะ
ตลาดสดเทศบาลเมืองปฐุมธานีสพเมืองปฐุมธานีนะครับ
แล้วก็กลับมารวมตัวกันที่จุดเดิมนะครับที่ลานอเนกประสงค์สวนเทพปทุมที่หน้าศาลากลางจังหวัดหลังเก่านะครับ
จากนั้นก็ร่วมกันกล่าวปฏิญาณแสดงความจงรักภักดีนะครับ
ร่วมกันร้องเพลงชาติไทยเพลงสรรเสริญพระบรมีนะครับ
บอกว่าเป็นการแสดงเจตนารมณ์ในการช่วยกันปกป้องสถาบันซึ่งคือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนคนไทยทั้งชาติ
แม้ว่าจะมีคนที่คิดต่างนะฮะแต่ว่าจะต้องไม่ก้าวล่วงเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะ
นี่ที่ปฐุมธานีนะฮะที่รวมตัวกันเมื่อช่วงเย็น